พาไปนะจ๊ะไปเที่ยวที่ชุมพรจ้า

หอยโบราณเป็นพันปีเป็นซากฟอสซิล
เยอะแยะมากมายจนกลายเป็นที่มาของคำว่าสุสานหอยครับ
เรื่องนี้เปิดเผยโดยนายภูศิษฐ์หรือว่าไข่เจียมวงทอง
อายุ ห้าสิบหก ปีนะครับอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบทับหนึ่ง
หมู่สิบเอ็ดตำบลด่านสวีอำเภอสวีจังหวัดชุมพร
พาไปดูซากฟอสซิลหอยครับ
พบว่าวางเรียงรายเป็นจำนวนมากนะครับ
อยู่บริเวณหน้าบ้านริมเชิงเขา
ที่มีความสูงจากริมทะเลอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร
สังเกตดูใกล้ก็จะกลายเป็นซากฟอสซิลหอยตามที่แจ้งนี่แหละครับ
ฝังอยู่ติดกับก้อนหินขนาดเล็กนะครับขนาดใหญ่ก็มี

มีขนาดลำตัวสัก สองถึงสาม เซนติเมตร
ทั้งนี้นะครับก็ต้องรอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่
ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เขาบอกว่าคุณภูศิษฐ์เนี่ยเขาบอกเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ก็ไปขุดปรับที่ดินดังกล่าว
แล้วก็ไปเจอกับก้อนหินขนาดเล็กขนาดใหญ่
จำนวนหลายก้อนก็แจ้งไปยัง
ทรัพยากรธรณีเพื่อให้มาตรวจสอบ
ภายหลังการตรวจสอบจึงได้รู้ว่า
เป็นซากฟอสซิลหอยฝังอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ
ก็คาดว่าเกิดจากสภาพแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลง
นั่นไงแล้วก็ในช่วงนี้นะครับซากฟอสซิลหอยดังกล่าวเนี่ย

อย่างเช่นกรมทรัพยากรธรณีเนี่ย

เพื่อยืนยันให้แน่ชัดก่อนที่จะร่วมกันหาแนวทาง
พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไปนั่นเอง
ชุมพรจริงสถานที่ท่องเที่ยวก็มีเยอะ
อย่างเช่นหาดคาบาน่า
ที่เขาเรียกกันอีกอย่างว่าทุ่งวัวแล่น

ค่ะก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม